ช่วงนี้ที่เราอยู่ห่างไกลกันนะคะ
เพราะว่าเป็นช่วงของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

หรือว่าอย่างน้อยก็คือโทรหาครอบครัวกันบ้างนะคะ
เพราะว่าหลายคนก็ยังคงมีอาการป่วยที่ที่เป็น
เหมือนเป็นโรคประจำตัวอยู่อย่างยิ่งเลย

อันนี้เขาก็ต้องการคนที่จะคอยเหมือนรับฟัง

ผู้หญิงคนนึงค่ะตัดสินใจกระโดดจากสถานี
ซึ่ง เนี่ยค่ะคือเขามีประวัติว่าป่วยเป็นซึมเศร้า
หลังจากที่เสียคุณพ่อไปเมื่อสองปีก่อนนะคะ

เพราะว่าเขาดูแลคุณพ่อไม่ดีคุณพ่อก็เลยเสียชีวิต

มันเป็นสายที่มันมีทั้งใต้ดินกับยกระ

แต่เขาไปเลือกจุดที่มันยกระดับแล้วก็กระโดดลงมา
ใช่ค่ะความสูงกว่าสิบเมตรนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ตำรวจสอนอท่าพระแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็มาที่จุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่บนถนนจรรย์สนิทวงค่ะที่เขตบางกอกใหญ่
ใกล้ใกล้กันกับสถานีท่าพระเนี่ย

ก็พบร่างของนางสาวปิ่นแก้วเจือแก้ววัยสี่สิบสามปี

สภาพศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทา
กางเกงขาสั้นสีเทารองเท้าแตะสีน้ำเงิน
มีบาดแผลบนใบหน้าที่กระแทกกับพื้นจนเป็นแผลชะกัน
ข้างศพมีกระเป๋าคาดเอวสีน้ำเงินนะคะ
ตรวจสอบข้างในก็มีโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามนางฮาไทยรัฐเจือแก้วพี่สาวผู้ตาย
ที่เดินทางมาดูศพน้องสาวเนี่ยก็บอกว่า
น้องทำงานรับจ้างดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ
แถวบ้านพักย่านถนนบางแวก
ทำอาชีพนี้ตั้งแต่คุณพ่อเสียด้วยโรคชราไปเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
แต่พี่สาวก็สังเกตนะคะว่าตั้งแต่พ่อเสียไปเนี่ย
น้อง ซึมลงแล้วก็เครียดลักษณะเหมือนคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เพราะน้องมักจะพูดเสมอว่าเพราะเธอดูแลพ่อไม่ดี
จนกระทั่งวาระสุดท้ายของพ่อ คุณพ่อก็เลยจากไป
ซึ่งพี่สาวยืนยันว่าจริงแล้วลูกทุกคนก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าก็ด้วยอายุไขนะคะที่ทำให้คุณพ่อจากครอบครัวไป
ปกติน้องสาวเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอยู่แล้วค่ะ
พอพ่อเสียเนี่ยยิ่งเงียบหนักกว่าเดิมแล้วก็น่าเป็นห่วงด้วย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ห่างไกลกัน
เพราะเป็นช่วงของโควิดสิบเก้ากำลังระบาด
น้องก็ยิ่งซึมลงซึมลงญาติญาติก็คอยถามถ่ายนะคะ
แต่ว่าน้องก็บอกว่าไม่เป็นอะไรจนกระทั่งมาเกาะเหตุแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็บอกว่าจะมอบร่างผู้ตายให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
นำส่งผ่าชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะ

เพื่อนำร่างไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาค่ะ